ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีคุณก้อยสาวกาญจนบุรีที่ชวนเพื่อนไปปล่อยปลา
แล้วสุดท้ายไปเป็นลมแล้วก็เสียชีวิตในขณะที่เพื่อนเนี่ย
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่า ขึ้นรถขับรถออกไปเลย
ไม่มีการช่วยเหลืออะไรทรัพย์สินของผู้ตายก็หายไป
พอมีการเข้ามาให้ปากคำทางเพื่อนก็บอกว่าได้เอาไปทิ้งแล้วนะคะ
ถ้าไล่ย้อนคำสัมภาษณ์ของเพื่อนคนนี้เสื้อสีขาวที่ชื่อแอมนะคะ
คือแอมบอกว่าก้อยเนี่ยเป็นลมหมดสติ
แล้วก็เสียชีวิตขณะไปให้อาหารปลาที่ท่าน้ำที่อำเภอบ้านโป่ง
จังหวัดราชบุรี สิบสี่ เมษายน

ที่หลายคนติดต่อมาว่าเออเจอก้อยไหมอยู่กับก้อยไหม
แล้วเธอโกหกไปในครั้งแรกตอบทุกคนครั้งแรกเหมือนกันเลย

ตอนแรกเมื่อวานเธอบอกว่าจำเป็นด้วยเหตุผลที่บอกไม่ได้

เธอบอกว่าเธอจำเป็นต้องโกหกเพราะก้อยขอให้เธอปกปิดไว้

เพราะว่าเธอเนี่ยนัดพบกับเสียหนุ่มคนนึง
ซึ่งการคบกันระหว่างก้อยกับเสียหนุ่มคนนี้
เพื่อนคนนี้บอกว่าไม่เคยเห็นด้วยเลย
แต่ก็ต้องช่วยเพื่อนปกปิดมาตลอด

เธอยอมรับว่าเธอรีบขับรถออกมาจากจุดเกิดเหตุ
เพราะเธอบอกแล้วว่าเธอมีธุระต่างจังหวัดต่อ
คือเธอจะไปทอดกระถิ่นต่อที่สุโขทัย

ส่วนทรัพย์สินของก้อยที่อยู่ในรถเก๋งเธอ

บอกว่าเอาไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน
เพราะตั้งใจว่าหลังจากนี้จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้ว
เพราะไม่เห็นด้วยที่ก้อยคบกับเสียคนนี้
คุณเนติชาวก็เลยไปที่จังหวัดกาญจนบุรี

อ้างว่าเอาทรัพย์สินของคุณก้อยไปทิ้งถังขยะหน้าบ้าน

ปรากฏว่าบ้านหลังนั้นนะคะจริงเป็นบ้านพักข้าราชการตำรวจ
แต่ตอนนี้ถูกปิดเงียบนะคะมีกุญแจล็อกไว้

มีขวดทินเนอร์วางหน้าบ้านหนึ่งขวดด้วย
คุณเนติชาวก็เลยลองโทรไปหาเพื่อน
โทรหาคุณแอมอะครับเพราะคุณแอมเคยพูดไว้ว่าถ้าสงสัยเนี่ย
มาช่วยพี่คุ้ยขยะหน้าบ้านด้วยกันเลยไหมล่ะ
แล้วก็ให้เบอร์ติดต่อเอาไว้ถ้าสะดวกก็มาช่วยพี่ละกัน
เนก็โทรไป ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้

ครึ่งเดือนก่อนหน้าเนี่ยเคยได้ยินเสียงโวยวายที่บ้านพักของแอม
ว่าอาจจะทะเลาะกับสามีที่เป็นตำรวจหรือเปล่า
แล้วก็เงียบไปครั้งล่าสุดที่เห็นหน้าแอม

ส่วนถังขยะหน้าบ้านปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บทุกวัน
ถ้ามีการทิ้งทรัพย์สินจริงก็ถูกเก็บ
รวมกับที่กองขยะไปแล้วละมั้ง

ก็อาจจะต้องไปตามไล่ตามเส้นทางที่เขามาเก็บขยะหรือเปล่า
คุณเอลงพื้นที่หาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
กล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุนี่ค่ะ
วันที่คุณก้อยถือสิ่งของทรัพย์สินต่าง

ก็คือขับรถจากบ้านไปหาแอมที่บ้านพัก
แล้วค่อยไปทำบุญด้วยกันไปเปลี่ยนรถตรงนั้นน่ะนะคะ
ซึ่งเนี่ยเหมือนมีพูดคุยกับคุณแม่แป๊บนึง

แล้วระยะทางจากบ้านคุณก้อยที่กาญจนบุรี
ถึงท่าน้ำจุดเกิดเหตุบ้านโป่งราชบุรีเนี่ย

ถ้าคำนวณจากแผนที่แบบไม่แวะที่ไหนเลยเนี่ย
เวลาเดินทางก็ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะคะ
คุณเนติชาวลงพื้นที่ไปที่งานศพคุณก้อยนะคะที่กาญจนบุรีค่ะ

พี่สาวบอกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่แอมให้การเลย
ที่บอกว่าก้อยไปคบกับเสียหนุ่มไปนัดกับเสียหนุ่ม
บอกที่ผ่านมาน้องสาวไม่เคยปิดบัง

เธอก็รู้ว่าตอนนี้น้องมีคนคุยอยู่
แต่ไม่ถึงขั้นลึกซึ้งเป็นแฟนกัน

ไม่เชื่อว่าลูกสาวเสียชีวิตเพราะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
แม่เชื่อว่ามีคนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้

แม่รู้จักมานานกว่าสิบปี
สนิทกันถึงขั้นแอมเรียกแม่ว่าแม่
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเรื่องแบบนี้สนิทกันขนาดนี้ทำไมแอมถึงปล่อยก้อยไว้แบบนั้น
คือการที่น้องจะคุยกับใครหรือว่าอะไรคือส้มรับรู้ทุกทุกอย่าง คือเขา
ไม่ได้มีอะไรปิดบังส้มมีคนคุยอยู่แล้วค่ะแต่คือจะเป็นเสียเป็นอะไรเดี๋ยวไม่มีแน่นอนค่ะอยากให้พูดความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างที่การที่
น้องไปไปเจออะไรกับใครแล้วมีใครอยู่เบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยคือให้พูดความจริงให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างคือให้ให้พูดให้หมดเลยอะค่ะ ไม่คิดว่าคนใกล้ตัวจะมาทำกับลูกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ลูกโดนฆาตกรรมแน่นอน

ที่เห็นอาการเขาลุกลี้ลุกลนที่วิ่งไปวิ่งมา
แต่ว่าเราไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
พอรู้ว่าเป็นเขาแม่รับไม่ได้
รุ่นพี่ของก้อยเองก็บอกนะคะว่าเหตุผลที่แอมบอกว่า
ที่เอาทรัพย์สินก้อยไปทิ้งเพราะว่าไม่อยากยุ่งเกี่ยวเรื่องนี้แล้ว

เขาบอกฟังไม่ขึ้นมันไม่สมเหตุสมผลเลย
แถมการให้สัมภาษณ์อันนี้เขาตั้งข้อสังเกตเองนะ
คุณระพีเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตเองว่า
มันเหมือนเป็นการพูดแบบมีเทคนิคในการเบี่ยงเบนประเด็นสำคัญ

ตอนนี้ก็คุยกับญาติกันไว้แล้วว่าถ้าผลชนะสูตรที่แท้จริงถึงสาเหตุการตายยังไม่ออก
เลื่อนการเผาศพคุณก้อยออกไปก่อน
จากเดิมจะเผา ยี่สิบ เมษายนนี้ จะเลื่อนจนกว่าคลี่คลายคดีได้
เพราะกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ
ซึ่งทางคดีเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหากับแอมผู้ต้องสงสัยนะคะ
หนึ่งข้อหาคือลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ซึ่งเจ้าตัวยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวออกไปแล้ว
ส่วนเรื่องที่เกี่ยวยงกับการตายของก้อยเนี่ยอันนี้อยู่ระหว่างสอบสวน
แล้วก็รอผลตรวจชิ้นเนื้อกับเลือดที่ส่งตรวจว่า
ในร่างกายเนี่ยมันมีสารเคมีมีการใช้ยาวางยาหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะ

ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าเป็นรถสวมทะเบียนด้วยนะคะ

แล้วรถคันนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ถ้ามันเข้าข่ายผิดก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มเติมค่ะ